ดูเรื่องทางการเมืองกันบ้างโอ้โหวันนี้เข้มข้น
รังสิมันโรมครับออกมาตอบโต้อาจารย์วิศนุ
บอกอย่าชี้นำสวสิ
แล้วเรื่องของหุ้นสื่อเนี่ยนะครับทำไมอาจารย์มาพูดถึงขั้นที่ว่า
จะมีการเลือกตั้งซ่อม หนึ่งร้อยสิบสอง เขตที่ก้าวไกลชนะนะครับ

แนะนำไปถึงพลเอกประยุทธ์ครับบอก
เตรียมเก็บข้าวของออกจากธรรมเนียบได้แล้วครับ

อาจจะมีการเลือกตั้งซ่อมนะนะครับ
หากนายพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกลเนี่ย
ถูกสารวินิจฉัยให้ขาดคุณสมบัติ
พักเก้าไกลมีความพร้อมในการต่อสู้ในข้อกฎหมาย
แล้วก็เตรียมตัวเอาไว้แล้วนะครับ
แล้วก็ตั้งคำถามกลับไปที่อาจารย์วิศนุบอก
ท่านพูดแบบนี้ท่านต้องการชี้นำสวให้ลังเลใจหรือเปล่า

ควรจะไปบอกพลเอกประยุทธ์ให้มีสปีริต

คือเขายังไม่เคยได้ยินหมายถึงคุณรังสิมันนะนะ
ยังไม่เคยได้ยินคำพูดแสดงความยินดี
ในฐานะผู้ชนะการเลือกตั้งจากพลเอกประยุทธ์เลยครับ
รังสิมันโรมครับลองฟังหน่อยฮะ
ผมเข้าใจว่าจุดประสงค์ของอาจารย์วิษณุที่ออกมา

ก็คือเพื่อชี้นำสวใช่หรือไม่
เป็นการชี้นำสังคมเพื่อที่จะหวังผล
ที่จะทำให้สวเนี่ยนะครับอาจจะเกิดความลังเลใจ
และนั่นแหละครับมันก็จะกลับไปสู่ที่ผมได้พูดตั้งแต่ต้นว่า
สุดท้ายเนี่ยมันคือการหวังส้มลน
อาจารย์วิศนุเนี่ยนะครับแทนที่จะมาให้สัมภาษณ์นะครับ
ในลักษณะที่จะชี้นำสวแบบนี้เนี่ย
ควรจะบอกให้ทางพลเอกประยุทธ์มีสปีริต
ไปดูตัวอย่างจากประเทศอื่น
แล้วนะครับช่วยกันนะครับเตรียมตัวในเรื่องการของการเก็บของ

แล้วส่งมอบงานนะครับให้กับรัฐบาลต่อไป ถ้าโต้ไปขนาดนี้
แต่อาจารย์วิศนุถือเป็นกูรูด้านกฎหมายมีความเชี่ยวชาญ
แม้จะเป็นความเห็นของท่านก็ต้องรับฟังไว้
นายธนกรยังพูดถึงการเดินสายพบหน่วยงานต่างๆ
ของนายพิธาในขณะนี้บอกว่า
ควรพูดให้ตรงไปตรงมาแล้วก็เหมาะสมประชาชนชอบคนตรงไปตรงมา
ดูท่านนายกประยุทธ์สินะนะครับว่าเป็นนายกที่ดีเนี่ยเขาเป็นอย่างไร
ที่ผ่านมาเนี่ยท่านนายกประยุทธ์ให้เกียรติทุกคน
อันนี้ธนกรวันบุญคงชนะพูดนะครับ
ไปดูประเด็นที่นายจเดชอินสว่างสวออกมาเสนอ
เสนอตั้งรัฐบาลแห่งชาตินะครับโดยมีพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นแกนนำ
เรื่องนี้นะครับนายรังสิมันโรมไม่เห็นด้วยแน่นอนล่ะครับท่าทีจากก้าวไกล
บอกขณะนี้ประเทศไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้น
อยากให้เคารพเสียงของมหาชน
ออกมาระบุว่าแนวคิดนี้มันขาดเจตนารมณ์ของประชาชนที่เลือกตั้งมา
คำว่าชาติในความหมายของรัฐบาลแห่งชาติ
ไม่ใช่ชาติของประชาชนแต่เป็นชาติของบางคนที่กำลังจะหมดอำนาจ
แต่ต้อง แล้วต้องการตำแหน่งแล้วก็ผลประโยชน์
ถ้าหากใครไม่พอใจผลที่ออกมาก็ขอให้รออีกสี่ปีครับ
นี่ท่าทีจากประชาชาติก็ร้อนแรงใช่เล่นฮะ
ส่วนนายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกลค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนท้องถิ่น สาม สมาคมด้วยกันนะคะ
ไปพบกับตัวแทนสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทย
สมาคมสันนิบาทแห่งเทศบาลแห่งประเทศไทย
และสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย
สามแห่งเลย นะคะ เพื่อหารือและรับฟังข้อเสนอแนะถึงนโยบายเรื่องการกระจายอำนาจ ครับ
ปลดล็อกให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ
คือก่อนเข้าประชุมเนี่ยคุณพิธาก็ไปคุยกับนายกสมาคมของทั้งสามสมาคม
บอกว่าเนี่ยตนเองเนี่ยทำงานในสภามาสี่ปีได้เห็นงบประมาณและข้อจำกัด
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เลยอยากจะมารับฟังปัญหาด้วยตัวเอง
และยืนยันว่าการกระจายอำนาจไม่ได้เป็นแผนการสุดโต่ง
เพราะว่าต้องใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ปี รวมถึงให้ประชาชนมีส่วนร่วม
เพราะการกระจายอำนาจเป็นกระบวนการกระจายความเจริญ
ถ้าเทียบจังหวัดนนทบุรีกับกรุงเทพความเจริญต่างกัน ยี่สิบ เท่า
ทั้งในเรื่องจำนวนประชากรงบประมาณ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเร่งการกระจายอำนาจกระจายบุคลากรและกระจายงบประมาณค่ะ
ขณะที่ตัวแทนนายกสมาคมบอกว่าประเทศเรามีโครงสร้างเป็นพีระมิด
ซึ่งมีท้องถิ่นเป็นฐานและปัญหาในแต่ละท้องถิ่นก็ไม่เหมือนกัน
ขอบคุณพักเก้าไกลที่มารับฟังข้อเสนอแนะจากตัวแทนท้องถิ่น
ซึ่งก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ
การประชุมในวันนี้เนี่ยมีทั้งหมด สิบสอง วาระนะคะ

อย่างเช่นข้อเสนอการพัฒนาการกระจายอำนาจ
ข้อเสนอการพัฒนารายได้ท้องถิ่น วาระของผู้บริหารท้องถิ่น
แล้วก็การเพิ่มค่าตอบแทนผู้บริหารท้องถิ่นด้วยค่ะ
สวยไหม ตามเรื่องสวยไหมนะครับ
สหพันธ์การขนส่งทางบกพบนายวิโรธครับ
วิโรธก้าวไกลไปมอบหลักฐานโอ้โหคุณผู้ชม
รายชื่อรายละเอียดตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องกับสวยขนส่งฮะ
ย้ำบอกว่าโอ้โหนี่ยืดร้องมายี่สิบปีแล้วนะครับ
จนรัฐบาลชุดล่าสุดยื่นมาเรื่อยยื่นมาเรื่อย
แต่ไม่มีการตอบสนองไม่มีการแก้ไข
สหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย
เป็นการรวมตัวของสิบสมาคมผู้ประกอบการด้านขนส่ง
เข้ายื่นหนังสือถึงนายวิโรธลักษณะอดีศร

ว่าจะให้กับว่าที่รัฐบาลใหม่ต้องใช้คำนี้ก่อน
แก้ไขปัญหาสวยขนส่งให้เด็ดขาดครับ
เขาเล่าบอกว่าตลอดยี่สิบปีที่ผ่านมา

นะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรี
หรือว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แต่ก็ไม่สามารถแก้ไขเรื่องสวยเหล่านี้ได้

ระบบขนส่งมันเป็นหัวใจสำคัญกับสินค้า
ที่มีมูลค่ามหาศาลไงครับ
เมื่อมีระบบสวยเข้ามาแทรกแทรง
ทำให้ต้นทุนขนส่งมันสูงขึ้นนะครับ
หากขนส่งไม่สามารถดำเนินการได้
ก็จะกระทบต่อนะครับความไปอยู่ของผู้บริโภค
ย้ำว่าแม้แต่รัฐบาลก่อนหน้านี้
ก็เคยพยายามเรียกร้องให้แก้ไขเช่นกัน
แต่มันก็ไม่เคยคืบหน้าครับ

สูงขึ้น อีก

พลังงานซึ่งรัฐบาลที่แล้วก็

แสงสีส้มแล้วครับปลายอุโมงค์อันนี้โดนประจำ
เลยครับแล้วก็เรื่องอย่างนี้
มีคลิปอยู่นะครับว่าเขารีดไถเรายังไงเรียกเงินเรายังไง
มีการออกสติ๊กเกอร์ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้
ถ้าอยากจะรู้ลึกเดี๋ยวผมจะมอบรายละเอียดช็อตเด็ด ๆ ให้ท่านนำไปเผยแพร่ได้ครับ
นายวิโรธลักษณะอดิศรก็ใช้โอกาสนี้เปิดเผยความคืบหน้า
การตรวจสอบสวยขนส่งแล้วก็สวยสติ๊กเกอร์นะครับ
ที่เขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่บางนายเข้าไปเกี่ยวข้องโดยระบุว่า
ยังพบตำรวจภูทรเกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ยอมเลิกพฤติการครับ
ที่มารักษาการตำรวจทางหลวงนะครับให้ดำเนินการเอาผิด
ยวมันไม่จบไง แรกๆเนี่ยทุกคนเวลาเราถูกรีดถูกไถ เอาง่ายๆครับ หลายคนก็เขาคุณเคยได้ยินเขาว่าค้าขายไม่ค้าความไหม ถ้าเกิดคุณต้องถูกรังควานถูกดึงเรื่องถูกโบกทุกด่านเขาก็คิดว่าจ่ายไปตัดใจจ่ายพอจ่ายมากๆเขาเขาเริ่มไม่ไหวก็จะเริ่มไปหลอกเขาละว่าจ่ายเหมาไหม ซื้อสติ๊กเกอร์ดวงหนึ่งจ่ายเหมาเคลียร์ทุกด่านไหม
คนเราค้าขายอะครับเขาก็เหนื่อยเอาเอาก็ได้

ปรากฏว่านับนับกันไปนับนับกันมา
ไอ้ค่าสติ๊กเกอร์ ที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
แล้วไม่รู้จะเพิ่มอีกถึงเมื่อไหร่เนี่ยมันเริ่มไม่คุ้มแล้วไงครับ เมื่อกี้ท่านประธานสมาพันธ์ท่านบอกใช่ไหมว่ามีหลักฐานเด็ดๆพวกนี้ก็จะเป็นรายชื่อครับรายละเอียดครับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการทุจริต
หมดนะครับนะครับแล้วก็จะเตรียมเปิดเผยต่อสื่อมวลชนในลำดับต่อไปด้วย ล่าสุดครับคุณผู้ชมเปิดแล้วเปิดเอกสารข้อมูลรายชื่อบุคคลที่น่าจะเกี่ยวโยงกับสวยสติ๊ก
ซึ่งรายชื่อนะครับมีทั้งพันธุ์ตำรวจเอก
ระดับรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัด
มีภรรยาของเจ้าของโรงศรีนะครับ
อกจากนี้ยังมีผู้กว้างขวางในจังหวัดลำปาง
อีกคนนึงซึ่งไม่เปิดเผยชื่อว่าเป็นใคร
นอกจากนี้นะครับยังมีรายละเอียดรูปแบบ
สติ๊กเกอร์ว่าป้ายแบบไหน
จะมีใครเป็นหน้าเสือหรือจะเป็นคนรับผลประโยชน์

มีทั้งประชาชนเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ
ซึ่งในส่วนนี้ส่วนใหญ่เป็นข้าราชการตำรวจครับ

สำหรับข้อมูลชื่อนามสกุลที่อยู่หน่วยงานต้นสังกัด
เดี๋ยวพักเก้าไกลรับข้อมูลจากสหพันธ์การขนส่งแห่งประเทศไทย
ไปเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ เรียกว่าร้อนแรงไม่แผ่วจริงๆนะคะ